ในช่วงที่สองครับเราจะพาไปติดตามเรื่องราวของนักฟุตซอลไทยนะครับ
ที่หลายคนกว่าจะประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
เราดูแต่ละเทปก็จะได้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต
แล้วก็ได้เห็นว่ากว่าที่พวกเขานั้นจะมายืนในจุดที่ประสบความสำเร็จ

เจ้าแม็กโรนชัยจูวงศุกร์เนี่ยเป็นนักเตะหนึ่งคนที่
ผมอาจจะไม่ได้มีความสนิทชิดเชื้อแล้วก็ได้พูดคุยกับเขามากนักนะครับ
แต่เริ่มต้นถ้าแฟนพูดถึงชื่อของรณชัย
หลายคนจะยังจำว่าเด็กคนนี้หน้าเหมือนสุฮุตเถื่อนกลาง อ่าเป็นอาร์มสอง
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อแม็กซ์เปลี่ยนตัวเองจากการเล่นหน้าเป้า
มาเล่นเป็นตัวรับจากการทำงานนะครับของโค้ชที่
มองเห็นแววว่าเขาน่าจะเล่นตำแหน่งนี้ได้ดี
มันก็ทำให้รณชัยจูวงศุกร์นั้นเริ่มมีตัวตน
ที่จะทำให้พวกเราเห็นว่าฝีเท้าของเขานั้นไม่ธรรมดา
และสุดท้ายณวันนี้นะครับเขาก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตามองมาก
แต่ถ้าย้อนไปในอดีตชีวิตของเขานั้นมีความน่าสนใจอย่างไร
ไปติดตามได้ครับในช่วงฟุตซอลสตอรี่ครับ
ที่ผมได้สัมผัสได้รู้จักแม็กเป็นเด็กที่
มีความตั้งใจมีความเคารพครูบาอาจารย์มีความกระตันอยู่
เขาเป็นนักกีฬาที่เป็นต้นแบบได้ดีเลยทีเดียวเพราะว่าเอ่อ
หนึ่งเขาเรียนหนังสือแล้วก็เขาเล่นกีฬาพร้อมกัน
เห็นความเป็นผู้นำของเขา ฮะแล้วก็เวลาสอนอะไร
แววตาเขาจะเพ่งที่ผมอยู่ตลอดเวลา
ความสำเร็จและการยอมรับไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
แต่เป็นเพราะอะไรนั้น วันนี้เราจะพาคุณผู้ชม
ไปติดตามเรื่องราวของเขากัน ผ่านสามโค้ชที่คอยอบรมสั่งสอน

สนามฟุตซอลที่ผมซ้อมประจำที่เคยอยู่ที่นี่
ก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างครับตอนแรกไม่มีโดมนะครับ
เป็นสนามฟุตซอลอย่างเดียวแล้วก็มีป่าอยู่ข้างๆครับ
ที่นี่เหมือนเป็นที่บ่มเพาะเด็กชายรณชัยจูวงศุข
หล่อหลอมการขับเคี่ยวจนมาเป็นแม็กซ์ที่ทุกคนรู้จักเกิดขึ้นที่นี่
เริ่มต้นจากโค้ชคนนี้โค้ชโย่งเจนณรงค์มากกำเนิด
ก็ผมได้รู้จักแม็กซ์เนี่ย จากที่ มหาวิทยาลัยธนบุรี
เขาอยู่ในกรุ๊ปแปดขวบถึงสิบขวบ และเป็นเด็กที่โครงสร้างเขาใหญ่
แล้วก็บ้านเขาอยู่ในอนาเขตในระแวกของมหาวิทยาลัยธนบุรี
แล้วก็ได้ไปเจอพ่อแม่เขาด้วยซึ่งได้ทราบว่าบ้านเขาค่อนข้างจะลำบากพอสมควร
เลยก็ ตัดสินใจ ขอแม็ก เป็นลูกบุญธรรม
แล้วก็ตั้งแต่บัดนั้นมาก็คือให้เขามาอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ดูแลเขาทุกเรื่องก็เหมือนลูกคนหนึ่งที่
บอกตรงว่าเป็นคนในครอบครัว
ที่โรงเรียน แล้วป ห้า ป หก ครับ พอดีที่บ้านมีคนรู้จักกับแม่ครับ แนะนำว่าให้มาซ้อมหรือว่ามาฝึก
ผมก็สนใจที่อยากจะเล่นฟุตบอลฟุตซอลมากครับตอนนั้น
แม่ก็เลยพามา ที่เขาแนะนำมาครับผม ถูกไหม
ครอบครัวผม ก็ไม่ค่อยจะมีเงินที่แบบจะคอยสนับสนุนในด้านกีฬา
แล้วทีนี้ก็มี อาจารย์โย่งครับมาคุยกับพ่อกับแม่ครับ
อยากให้ผมมาเป็นเหมือนลูกบุญธรรม
แบบว่าคอยเลี้ยงดูแทนพ่อกับแม่ครับ
หลังจบประถมศึกษาภาคบังคับ
เพื่อหางานทำมีรายได้จุนเจือครอบครัว
นั่นคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตจุดแรกของเด็กผู้ชายคนนี้

เป็นช่วงที่เขากำลังศึกษาจบแล้วก็พอดี ทางบ้านเขาประสบปัญหา ทางครอบครัวนิดหน่อย
แล้วได้ทราบว่าทาง ครอบครัวเขาจะให้เขาหยุดเรียนเพื่อที่จะ ไปทำงานโรงงาน
เพื่อที่จะเหตุผลว่าเขาเป็นลูกชายคนโตเพื่อที่จะไปเลี้ยงน้อง
ผมก็คุยกับครอบครัวอยู่ประโยคนึงเขาอาทิตย์เขาถึงยอมผม
ผมบอกว่าการศึกษามันไม่มีวันหมดอายุนะ แต่การกีฬามันมันมีวันหมดอายุ
เป็นวันที่แบบจะจบช่วงมสามพอดีครับ
ก็ปรึกษาอาจารโย่งว่าไปต่อที่ไหนดี
เขาก็มีเส้นทางให้เลือกครับถ้าไปฟุตบอลก็ไปโรงเรียนอสัมศรีราชา
แต่ถ้าฟุตซอลก็มีที่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหก
ที่โค้ชหำทำทีมอยู่ครับ
น้องแม็กตอน ช่วงมหนึ่งมสองเราแล้วชอบ
ชอบในเรื่องของการทักษะในเรื่องของการเล่นฟุตซอล

แล้วก็ขอเฝ้าขออาจารย์โย่งมาสองสามปี

อาจารย์โย่งก็ปล่อยให้มาอยู่กับผมจนช่วงม สี่ ครับ
ผมว่าเด็กคนนี้มีอะไรที่น่าจะติดทีมชาติได้
กลิ่นอายอาชีพของฟุตซอลลีก
ซึ่งตอนนั้นกรมทางหลวงก็อยู่ดิวิชั่นหนึ่ง แล้วก็ เป็นทีมที่มีซูเปอร์สตาร์เยอะมีต่างชาติ
อยากให้น้องได้ไปสัมผัสรูปแบบเกม เพื่อว่าน้องจะได้พัฒนาตัวได้ติดทีมชาติชุดใหญ่เ
บรรยากาศในทีมก็ค่อนข้างที่จะ ดีครับแบบ
มีรุ่นพี่หลายคนที่เคยติดทีมชาติ
แล้วก็ได้ร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อประสบการณ์ตัวเองในในครั้งนั้นครับ
ตอนนั้นเป็นช่วงที่กำลังจะจบมหก
แล้วจะต่อมหาลัย
มัน เป็นช่วงที่แบบ คิดว่าจะเลิกเล่นดีไหม
เพราะการเรียนตอนปีหนึ่งมันกิจกรรมช่วงนั้นมันเยอะครับ
ไม่มีเวลาไปซ้อมกับ ทีมเลยตอนนั้น
เพื่อทุ่มเทให้กับการเรียนในชั้นอุดมศึกษา
และเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัย
ในการไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆ
โชคชะตาเหมือนไม่เข้าข้าง
เมื่อต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง
แต่คนเก่ง คนขยัน
สุดท้ายแล้วก็ยังมีคนคอยจับตา
และไม่เคยปล่อยให้เขาเคว้งคว้าง
คือผมตามเขามาตั้งแต่ตอนที่อยู่เกษตรเขาเรียนประมาณปีสองรู้สึก
ผมก็ประทับใจในการเล่นเพราะว่าเด็กคนนี้ เล่นได้ค่อนข้างดี
ก็ประทับใจแล้วก็พยายามที่จะโทรไปคุยกับเขาว่าสนใจที่จะมาอยู่ชลบุรีไหม
แต่ว่าความรู้สึกณตอนนั้นของเด็กเนี่ยเขาติดเรื่องการเรียนด้วย
เพราะเขาเป็นนักกีฬาที่เป็นต้นแบบได้ดีเลยทีเดียว
เพราะว่าหนึ่งเขาเรียนหนังสือแล้วก็เขาเล่นกีฬาพร้อมกัน
ว่าทางชลบุรีเนี่ยคือ เราจำเป็นจะต้อง มีนักกีฬาที่ต้องซ้อมแบบเต็มเวลาได้อะไรอย่างเงี้ย

เราก็โอเคก็ไม่เป็นไรก็พยายามติดต่อเขาตลอดเวลา
ณตอนนี้เขาก็มีเวลาที่จะซ้อมกับทีมเต็มที่เราก็พร้อมที่จะเซ็นสัญญาเขาในสัญญาที่ที่ดีในครั้งนี้
ผมก็ดีใจครับที่เขาแบบ สนใจเราในตัวในตัวเราว่าเรามีศักยภาพในการเล่นครับผม
ทีมชลบุรีก็เป็นทีมที่มีศักยภาพสูงครับแล้วก็ผู้เล่นแต่ละคนรุ่นพี่ในทีมก็ค่อนข้างมีศักยภาพที่ดีครับ
มันก็ต้องใช้เวลาในการปรับจูนให้เข้ากับระบบทีมครับ มันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากๆครับสำหรับตัวผม
ความสำเร็จบางอย่างไม่ได้มาโดยง่าย แต่ได้มาด้วยความทุ่มเท
และในวันที่ความภาคภูมิใจของใครหลายๆคนจะมีได้อย่างสูงสุดคือการได้มีธงไตรรงค์คาดที่หน้า
ผ่านการพิสูจน์ใจมาจนโชกโชน
จนได้มาเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งทีมชาติไทยในเวลานี้
นี่คือความภาคภูมิใจของพวกเขา
ที่คอยผลักดันและส่งเสริมชีวิตคนหนึ่งคนไปได้ถึงฝั่งฝัน
อยากให้แม็กซ์ประพฤติปฏิบัติตัวแบบนี้ตลอดไป
เมื่อไหร่ที่เรามี ทงชาติอยู่ที่หน้าอกเนี่ย
ก็ขอให้น้องเล่นให้เต็มที่แล้วก็ โชว์ฟอร์มให้เต็มที่
ถ้ามาถึงวันนี้แล้วเนี่ยก็อยากจะบอกแม็กซ์ว่า
คุณเล่นสโมสรชื่อดังได้ติดทีมชาติ
ก็อยากบอกเขาเลยว่าสิ่งที่เขาได้ตรงนี้มันไม่ได้มาจากใคร

ช่วงเวลาของสกรูปนะครับเมื่อสักครู่ที่เราได้ติดตามกันเนี่ย
เราจะมองเห็นแววตานะครับแล้วก็มองเห็น ช่วงเวลาที่มันยากลำบากของเขาจาก

แต่ว่าถ้าเราลองสังเกตดูดี
เราจะเห็นว่าการเล่าของนักเตะแต่ละคนไม่ใช่เพียงแค่รณชัยนะครับ
มันก็จะมีความพยายามซ่อนอยู่
ดังนั้นอยากให้มองในเรื่องของความพยายามเป็นหลัก
เพื่อนำจุดนี้ไปพัฒนาตัวเอง
ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่มีชีวิตใครที่มันสวยงามตลอดเลยครับ

ซึ่งเด็กพวกนี้เขาสามารถที่จะผ่านจุดนั้นมาได้
นักฟุตซอลแต่ละคนต้องการพิสูจน์ตัวเองด้วยคำว่าโอกาสก่อนซึ่ง
แม็กรณชัยนั้นได้โอกาสแล้วสามารถที่จะหยิบจุดนั้นนะครับไว้ได้
ทำให้เขานั้นสามารถที่จะก้าวขึ้นมาติดทีมชาติได้สำเร็จนะครับ
เราพักกันสักครู่หนึ่งดีกว่าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับที่เราทิ้งท้ายมัน
น้องหลายคนที่อยากเป็นนักเตะอาชีพอยากจะมีที่เรียนดีๆในอนาคตด้วยการเป็นนักเรียนทุน
หรืออยากจะติดสโมสรใหญ่ต้องทำอย่างไรนะครับ